สวัสดีครับ ตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่ฝนลดลงเหมือนที่คาดการไว้นะครับ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรสภาพอากาศทั่วไทย จุดไหนต้องเจอฝนตกอยู่บ้าง แล้วฝนจะกลับมาอีกเมื่อไหร่วันนี้ต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ ที่ผ่านมาคลื่นก็แรงนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ฝั่งอันดามันคงจะได้พักหายใจหายคอกันบ้างนะครับ เพราะว่าคลื่นจะสงบ
ลงนะครับสามารถที่จะออกเดินเรือได้แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับโดยเฉพาะเรือเล็กส่วนบริเวณทางตอนบนประเทศไทยขณะนี้เองเนี่ยนะครับอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องพายุหนึ่งลูกลูกนี้ถือว่ามีกำลังแรงพอสมควรนะครับมีหน้าที่ในการดูดเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุในขณะที่มีการเคลื่อนที่ไปทางเหนือก็มีการดูดเอากระแสลมเบี่ยงขึ้นไปทางเหนือด้วยนะครับก็ทำให้มรสุมนั้นอ่อนกำลังลงรวม

จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็ระวังหน่อยนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับพบว่าฝนเพิ่มขึ้นนะครับเป็นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่จากเดิมร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ฝั่งอันดามันนะครับพบว่าในช่วงสิ้นเดือนฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยนะครับฝนเป็นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนก็จะลดลงไปนะครับในช่วง
หลังจากวันที่ ห้า ติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ